ส่วนที่คุณผู้ชมอยู่นี้คือที่นครสวรรค์

แหล่งท่องเที่ยวนครสวรรค์ก็ต้องบึงบรเพชร

เขาปรากฏว่าเขาปรับภูมิทัศน์แบบนี้
ไปเจอจราเข้พันบึงบรเพชร
ก็ตัวไม่ได้เล็กไปกว่ากันเลยนะคะ

มันหลุดจากบ่อแล้วไปมุดโครนอยู่ใต้โพรงปูน
คาดว่าอยู่ในนั้นเป็นสิบตัวค่ะ

ฉายไว้ที่ฉายตัวไว้ฉายตัวไ
แม่เอาสอบคุ้มแมนกระสอบคุ้มแมนสอบสอบคุ้มเลย
ตัวใหญ่อะ
แล้วมันก็มุดไปอยู่ในที่ไม่ใช่ที่มันด้วยนะคะ

อันนี้คือยาวสี่เมตรเป็นเพศเมีย

มันหนีไปก็ต้องพยายามทุบพื้นปูน
แล้วเอาเชือกคล้องมัดปากเอากระสอบปิดตา

ปรากฏว่าโอ้โหมันไม่ได้มีแค่รอยลอย
ที่มันมุดไปลอยเดียวมันมีหลายลอย

มันมุดกันไปแบบหลายตัวจนทางลื่นเลย
เพราะฉะนั้นเขาคาดว่าใต้โพรงปูนตัวนี้
ไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวอาจจะมีอีกนับสิบตัว
ก็ไม่รู้จะต้องทำยังไงจะต้องทุบ
เพื่อที่จะเอามันออกมาหรือไม่นะคะ
ก็ต้องใช้รถเนี่ยเอาดันโครนไปรวม
แล้วก็ใช้รถแบ็คโฮลตักโครนใส่รถบรรทุก
ขนไปทิ้งขุดโพรงใต้ดินรอบบ่อ
แล้วเอาจราเข้ออกมาแล้วก็เพื่อป้องกัน
ไม่ให้มันหลบไปหลบซ่อนตัวตรงจุดนั้นด้วยนะคะ

นี่ก็คือชีวิตจราเข้ค่ะ